ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักคนโสดจะมีญาติสนิทหรือเพื่อนสนิท
เป็นพ่อสื่อแม่ชักนำพาคนดีมีน้ำใจมาให้รู้จัก
ถ้าคนมีคู่ คู่ครองคอยแก้ปัญหา คอยเป็นที่ปรึกษาช่วยหาทางออกให้ผ่านไปได้ด้วยดี
สุขภาพต้องระวังโรคที่เกิดตั้งแต่ข้อเท้าไปถึงนิ้วเท้า
ทำให้เดินเหินไม่ปกติเป็นอุปสรรคต่อการทำงานหรือการเดินทาง
การเงินต้องระวังปัญหาเดือดร้อนเรื่องรายจ่าย
ทวงถามหนี้สินเป็นลายลักษณอักษร
หากมีเจ้าหนี้ก็จะถูกเร่งรัดหนี้สินจึงควรบริหารการเงินให้ดี
การงานควรหาความรู้เพิ่มเติมเพราะงานที่ได้รับมอบหมายในระยะนี้
จะส่งผลดีทางอ้อมอย่างมหาศาลในการข้างหน้า
ความยุ่งยากตลอดจนอุปสรรคต่างๆจะมีผู้ช่วยสะสางให้เป็นอย่างดี
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์